เมื่อวานนี้หลังจากที่มีการสรุปคดี
คือมันแบ่งเป็นเหตุการณ์ สี่ เหตุการณ์ สี่ คดี เจ็ด ข้อหา

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซอยโรงเหล็ก
ก็มีข้อหาคือทำร้ายร่างกายกัน
เพราะทั้งสองกลุ่มไปทำร้ายร่างกายกันที่ซอยโรงเหล็ก

ส่วนคดีที่สองเป็นอีกหนึ่งสถานที่คือโรงพยาบาล วิพาบรามชัยปราการ
ก็จะถูกแจ้งข้อหาทั้งบุกรุกทั้งทำร้ายร่างกาย
เพราะเหตุการณ์มันมีทำร้ายร่างกายคุณหมอผู้หญิง

ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
อันนี้โดนไปอีกสามข้อหาคือหนึ่งทำร้ายร่างกาย
บุกรุกแล้วก็สามทำให้เสียทรัพย

กลับไปที่โรงเหล็กอีกสักนิดหนึ่ง
มันมีข้อหาอีกหนึ่งข้อหาก็คือเรื่องของยาเสพติด

เอาข้อหาที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเหล็ก
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดก่อนละกันค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะตำรวจก็รวบตัวผู้ต้องหาได้

หนึ่งในนั้นเนี่ยรับสารภาพผมนี่แหละเป็นต้นเหตุ
คุณผู้ชมก่อนที่มันจะลามปามมาบานปลายมา
ต้นเรื่องเลยนายแฮกนายแฮกเนี่ยชื่อจริงว่านายอัธพลบุญประเสริฐ
เขารับสารภาพผมนี่แหละเป็นคนเดินทางไปในซอยโรงเหล็ก
แต่ว่าในแฮกเนี่ยคือเขาเป็นแก๊งมหาวงนะ

เหตุผลที่เขาต้องเดินทางไปในซอยโรงเหล็กเนี่ย
เพราะในแฮกต้องการเอายาบ้าสิบเมตร

ซึ่งคนรู้จักที่ในแฮกจะเอาไปแลกเนี่ยอยู่ในซอยโรงเหล็ก
ทีนี้มันเป็นจุดที่ตอนที่จะเอายาบ้าไปแลกเนี่ย
ต้องเดินผ่านหน้าบ้านของกลุ่มแก๊งซอยโรงเหล็ก

แล้วปรากฏว่ากลุ่มคู่กรณีนั้นเขาก็ห้ามไม่ให้ผ่านหน้าบ้าน
คือเขาห่วงพื้นที่นะเขาอยู่ซอยโรงเหล็ก
นี่เป็นพื้นที่ที่พวกเขาคุม แล้วบอกด้วยนะ
คุณมาจากแก๊งมหาวงคุณจะมาตรงนี้ได้ยังไง ถ้าเกิดคุณจะผ่านตรงนี้
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจข้อหาบุกลุกเอ้า
ทีนี้ก็กลายมาเป็นปากเสียงกันสิคะทะเลาะกัน
จนทำให้มันเป็นชนวนเหตุนายแฮกก็เลยไม่พอใจ
เฮ้ยกลุ่มซอยโรงเหล็กเนี่ยไม่ให้เราข้ามไปไม่ให้เราผ่านไป
งั้นโทรบอกเพื่อนในแก๊งแก๊งมหาวงพวกเรามาหน่อย
มาช่วยกันหน่อยอยู่ที่ซอยโรงเหล็กครับทีนี้
คิวก็เป็นหนึ่งในนั้นคิวคือผู้ตายนะคะ
เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปที่ซอยโรงเหล็กด้วย เออแล้วก็เป็นเหตุที่มีผู้เสียชีวิตนะฮะ
เอาเรื่องไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดถูกต้องไหม ยาบ้าสิบเม็ดเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวในแฮกเนี่ยพาไปชี้ซิ
แฮกซ่อนยาบ้าเอาไว้ตรงไหนสิบเมตรแล้วนี่นายแฮกก็พาตำรวจไป
ไปชี้จุดที่ซ่อนยาบ้ารวมถึงตำรวจก็ต้องตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุทำให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ รวมถึงครอบครองยาเสพติดด้วยคุณผู้ชม
ยาเสพติดประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าอันนี้แฮกก็โดน
เหตุการณ์นี้ก็คือจับผู้ต้องหาได้ยี่สิบกว่ารายใช่ไหมแต่ว่านายแฮกเนี่ยก็โดนเรื่องยาเสพติดไปด้วย
ส่วนคนอื่นนะยังไม่พ่วงเรื่องยาเสพติดคนอื่นจะโดนในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ในข้อหาบุกรุกอะไรเนี่ยนะครับ
ไอ้ที่ทำร้ายร่างกายเสียทรัพย์บุกรุกต้องตัดมาดูนี่เลยค่ะภาพในกล้องวงจรปิด
เสื้อเหลืองเนี่ยคุณผู้ชมเสื้อเหลืองนี่คือนายกั๊กชื่อจริงว่านายพานุวัฒน์แย้มสุข
ซึ่งอันนี้เป็นภาพที่โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการครับ
ตอนที่บุกเข้าไปในห้องไอซียูแล้วก็ไปถามไหน
ใครบอกว่าเพื่อนผมตายตั้งแต่ก่อนมาถึงโรงพยาบาล

นี่เดินเข้ามาแล้วค่ะในห้องฉุกเฉินเนี่ยนะคะ

ในห้องฉุกเฉินมีคุณหมอมีเจ้าหน้าที่กำลังรักษานายคิวอยู่นะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยในกั๊กเสื้อเหลืองมาเปิดก่อนเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูมุมนี้
แล้วในกั๊กชกแล้วค่ะชกหมอร่วงลงไปแล้วนะ
ก่อนจะชกนายกั๊กเข้ามาถามว่าใครใครบอกว่าเสียชีวิตมาก่อนหน้านี้
แล้วหมอก็บอกหมอเองค่ะพอหมอพูดเท่านั้นแหละนายกั๊กต่อยหมอเลย
นายมินหรือว่านายนิพนธ์วันชมซึ่งนายมินเนี่ย หลังจากที่กั๊กเปิดแล้ว

ซึ่งมินไปชกบุรุษพยาบาล
ที่บุรุษพยาบาลมาช่วยหลังจากที่เห็นว่าหมอโดนชกแล้ว

เห็นหมอผู้หญิงโดนชกเอาบุรุษพยาบาลก็จะไปช่วยไปห้าม
ทีนี้ตัวนายมินเองก็เข้ามาเนี่ยมินมาแล้วมินมาแล้ว
อันนี้ชกหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วอามินชก
บุรุษพยาบาลเสร็จแล้วกั๊กมาชกต่อกับบุรุษพยาบาลคนเดิม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทำให้บุรุษพยาบาลก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีนี้ ก็พอจับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ยนะทั้งแก๊งเนี่ยก็ถามถามในกั๊ก

บอกว่าที่ผมก่อเหตุเนี่ยผมโมโห
เพราะว่าผมโมโหที่ทำไมทำไมคิวถึงเสียชีวิตแล้ว
เหมือนกับว่าหมอดูแลรักษาไม่ดีหรืออย่างไร
คือในกั๊กเนี่ยเขาพูดว่าผมไม่ได้ต่อยแรงนะ
ผมต่อยหมอแค่ถากเท่านั้นเอง

เมื่อกี้อาจารย์สุภาพก็ว่าไง
บอกว่าคุณแค่บอกถักเหรอแต่จริงคุณตั้งใจนี่
เห็นคุณโอ้โหง้างหมัดตั้งใจชกเลย
เพียงแต่ว่าตรงนั้นมันอาจจะมีอะไรขวางอยู่คนขวางอยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ย
คุณเลยอ้างว่าถากอะไรประมาณนี้นะฮะ
คนในโลกโซเชียลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ก็คือในคิวรัชพงศ์วาสนาอายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะคะ

คุณแม่คือคุณแม่สนทยาอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคุณแม่ของในคิว
ซึ่งตัวแม่และพ่อของนายคิวเนี่ยนะคะ
ก็รีบเดินทางไปดู ลูกที่ห้องฉุกเฉิน
อันนี้นะคุณแม่คุณพ่อนะ
ใช่ค่ะซึ่งคือก็รู้แหละว่าทางหมอพยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้ว
มาเกิดเหตุที่กลุ่มเพื่อนบุกเข้าไป

ตอนนั้นเนี่ยนะคือแม่พ่อกับแม่บอกว่าก็ห้ามนะ

เดินเข้ามาขอโทษคุณหมอขอโทษทุกคนที่อยู่ในห้องฉุกเฉิน
ใช่ค่ะแล้วก็พ่อแม่รวมถึงญาติของนายคิวเนี่ยนะคะ
ก็มีการนิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ที่จุดที่เกิดเหตุก็คือในซอยโรงเหล็ก
ตอนที่คิวถูกเหล็กขูดชาร์ฟแทงเนี่ยนะคะ
เป็นบ้านไม่มีเลขที่ที่แม่เชิญดวงวิญญาณเนี่ย
ก็บอกว่าอยากให้ลูกดวงวิญญาณไปสู่สุขตินะคะ
อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานตอนไปเชิญดวงวิญญาณ
ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูทางด้านผอโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการหน่อย
เพราะว่าอะไรที่ต้องมาถามคุณหมอ
จังหวะนี้ก่อนค่ะจังหวะนี้คือเป็นเมื่อสักครู่นี้คือเป็นแม่ผู้สูญเสีย
แม่เขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะเขาก็เข้าใจกัน
แล้วเขาพยายามปลอบใจซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ
ฝั่งแม่ของนายคิวก็ไม่ได้โวยวาย
แต่ก็บอกว่าแบบสงสารแล้วก็เสียดายที่ลูกมาจบชีวิตเร็ว
คือพ่อแม่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

คนในชุมชนเขาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจลูกเหมือนกันว่าไปแบ่งพักแบ่งพวกกันทำไม
ทั้งที่อยู่ชุมชนใกล้เคียงกันนะฮะ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะ
ดูทางด้านโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการอย่างที่บอกหน่อยค่ะ
เพราะว่ามันก็มีกรณีไงที่บอกว่าแพทย์รักษาช้าหรือเปล่า

เรื่องนี้ค่ะทางด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาล
พลอากาศโทนายแพทย์ชูพันธ์ชาญสมรเนี่ยนะคะบอกเลยนะ
บอกว่าทางโรงพยาบาลรักษาในคิวอย่างทันท่วงที
รถฉุกเฉินมาถึงปั๊บก็เร่งให้การรักษาเลย
แต่ว่าตอนนั้นทีมแพทย์ไม่สามารถวัดชีพจรในคิวได้ในตอนนั้น
แล้วตัวในคิวเองก็มีอาการเลือดออก
แต่มันไม่ได้ออกข้างนอกคุณผู้ชมมันเป็นเลือดออกในสวงอก
ทีนี้ทางทีมแพทย์และพยาบาลก็พยายามที่จะยื้อชีวิตแล้ว
แต่ก็ไม่สามารถทำได้พยายามปั๊มหัวใจอยู่เกือบชั่วโมงนะคะ
ญาติร้องขอคุณหมอช่วยหน่อยเถอะคุณหมอช่วยปั๊มหัวใจหน่อยเถอะ
ไม่ได้หยุดปั๊มหัวใจเลยเพราะว่าปั๊มหัวใจอยู่ห้าสิบนาที
สรุปแล้วใช้เวลารักษาเกือบสองชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ
แล้วตอนนี้เราก็ถามทางผอโรงพยาบาลว่า
ผอคะคุณหมอเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งผอบอกว่าเอาจริงคือสภาพร่างกายไม่เท่าไหร่
แต่จิตใจใช้คำว่าบอบช้ำเลยตอนนี้
เพราะว่าแพทย์หญิงวัยสี่สิบปีที่ถูกต่อยเนี่ยนะคะ
ผอเนี่ยก็คุยปรากฏว่าตอนนี้คุณหมอขวัญเสียค่ะ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับมาทำงานต่อหรือเปล่า
เพราะว่าคุณหมอเขาก็กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย

คุณหมอนะตอนนี้ยังไม่ต้องคิดอะไร
คุณหมอพักไปก่อนพักนานเท่าไหร่ก็ได้
กว่าสภาพจิตใจของคุณหมอจะดีขึ้น
แล้วถ้าเกิดสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วเกิดคุณหมอไม่พร้อม

สามารถย้ายไปโรงพยาบาลอื่นในเครือได้
ครับเขาบอกว่ายังโชคดีที่โรงพยาบาลของเรา
มีเครือของโรงพยาบาลอื่นด้วยนะฮะ
แต่ก็อยากให้คุณหมอกลับมาทำที่เดิม

ไม่ได้ลาออกหรือว่าไม่ได้ขอย้ายนะครับ
อยู่ในช่วงของการพักการปฏิบัติหน้าที่

ทางโรงพยาบาลก็จะพยายามที่จะรักษาจิตใจคุณหมอด้วย

ทั้งสองคนก็ต้องได้รับการเรียกว่าพักเยียวยาจิตใจด้วย
รวมถึงเจ้าหน้าที่คนอื่นในโรงพยาบาลด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยคือต้องหามาตรการทำยังไง ครับ

ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในโรงพยาบาลอีกเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทางด้านหัวโจกทั้งสองแก๊งเลยคุณผู้ชม
โจแก๊งมหาวงกับแก๊งซอยโรงเหล็ก
เมื่อวานเราก็นำเสนอนะว่าเมื่อวานรวบตัวได้สิบห้าคน
อันนี้ก็เป็นตอนที่คอตกเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็มีการส่งตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง
คือไปอยู่ในคุกแล้วแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วย

เพราะว่าเมื่อวานรวมแล้ว สิบห้า รายที่จับกลุ่มตัวได้
วันนี้ตำรวจมาตามรวบตัวได้เพิ่มอีกสี่ค่ะ
รวมแล้วเป็น สิบเก้า ราย
แล้วสี่รายที่คุมตัวได้วันนี้
ก็ส่งสารขอฝากขังเรือนจำกลางที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วเช่นกันคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นช่วงที่ก้มหน้าสำนึกผิด
แล้วก็รับกรรมเข้าที่ห้องขังนะคะ ครับ อืม